สวัสดีค่ะข่าวกีฬากับพิชชีวรรณฑรสมกิตรุงโรจน์นะคะ
วันนี้ค่ะไปเริ่มกันที่เรื่องของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยค่ะ
ก่อนที่จะมีการเซ็นสัญญาให้ไทยเป็นเจ้าภาพอย่างเป็นทางการในเดือนเมษายนนี้ค่ะ
โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ
ระหว่างวันที่ แปด ถึง ยี่สิบหก มกราคมปีหน้านี้นะคะ
ซึ่งในการประชุมนะคะก็มีวาระสำคัญก็คือการกำหนดระยะเวลาตรวจสนาม
พร้อมทั้งการให้คำแนะนำถึงการปรับปรุงสนาม
ซึ่งเบื้องต้นนะตอนนี้เลือกเอาไว้ หก แห่งด้วยกันนะคะ
แห่งที่ว่ามีสนามกีฬา ราชมังคลากีฬาสถาน

สนามสมโพธิเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีและ
สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานครราชสีมา
ก่อนที่สุดท้ายค่ะจะคัดเลือกให้เหลือเพียงแค่สี่สนาม
ซึ่งสนามซ้อมก็มีเล็งเอาไว้ถึงสิบแห่งด้วยกันค่ะ

ประเทศไทยได้รับเกียรติจัดการแข่งขันฟุตบอลรายการสำคัญ
จึงจำเป็นจะต้องหารือกับการกีฬาแห่งประเทศไทย
ค่ะเพราะถ้าหากว่าไม่ผ่านจริง
ยังมีอีกสี่ชาติที่รอจะเสียบเป็นเจ้าภาพแทนไทย
ก่อนที่จะมีการเซ็นสัญญามอบสิทธิ์การเป็นเจ้าภาพ
อย่างเป็นทางการในเดือนเมษายนนี้ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเราต้องให้คำมั่นเขา
ว่าเราสามารถจะจัดการแข่งขันได้
ตามข้อกำหนดของเขาครับ
สอบว่าสนามทั้งหกสนามเนี่ยมีสนามใด ผ่าน ข้อกำหนดไม่ผ่านข้อกำหนด
ก็เราต้องคุยกับเขานะครับแต่เราก็คิดว่า
เราสามารถ ทำงานได้ภายใต้การกำกับดูแลของการกีฬา
จะเป็นผลดีต่อทีมชาติไทยด้วยนะคะ
ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ร่วมกับประเทศเมียนมาค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะต่อยอดไปสู่การเป็นเจ้าภาพรายการใหญ่ขึ้นในอนาคตได้ค่ะ